คุณผู้ชมครับไปดูวิธีการจัดการกับต่อหัวเสือของคุณลุงท่านหนึ่ง
มาแบบไม่ต้องมีชุดเกราะป้องกัน
จัดการแบบว่าสบายทำได้ยังไงไปดูกันฮะ
ไปดูกันก่อนว่าต่อหัวเสือมันอยู่ตรงไหน
ที่นี่ครับบ้านท่าหลวงหมู่ที่
อันตรายนะครับโดนต่อยทีถึงตายได้นะครับ
ฉันไม่เคยเจอนะต่อหัวเสือเคยเจอแต่ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้ยังไง

แต่ถ้าโดนตัวนี้ต่อยมันถึงขั้นอันตรายถึงชีวิต

คุณลุงอนันต์บุญพิมายคนนี้แหละครับอายุห้าสิบหกปี
เขาบอกว่ามามาไอ้หลานเดี๋ยวลุงจัดการให้
บอกเลยว่าลุงมีความสามารถและเป็นความสามารถเฉพาะตัว
นี่ชาปนกิจมันซะเลย

เผาครับเผาทำลายมันซะเลยครับ

แล้วลุงอำนันต์แกมีความสามารถแกรู้ว่าต้องทำอย่างไร
บอกเลยนะว่าเวลาไปเผาต้องไปเผาตอนกลางคืน
อย่างนี้เพราะต่อหัวเสือมันหลับอยู่ข้างใน

พอโดนเผาปุ๊บมัน ตายหมดแล้ว ค่ะ

แล้วลุงบอกว่าก็โดนเหมือนกัน
มันก็จ้องจะมาต่อยลุงเหมือนกัน

ลุงแกมีความสามารถนึกว่าสมรักคำสิง

นี่ต่อยกับใครไม่ต่อยต่อยกับต่อหัวเสือ

แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเนี่ยเป็นความสามารถ

ลุงบอกนี่คือเวลาของลุง

เวลาที่ลุงจะได้อิ่มเอมแล้วอร่อย
ฮะ จริงลุงจี้แงะออกมาดูเลย

ไม่ใช่กินรังอย่างเดียวนะกินตัวอ่อน

โอ้โหแบบหยับลุงบอกว่าอร้อยอร่อยเป็นอาหารชั้นเลิศ
แล้วชาวบ้านบอกเฮ้ยนี่ถ้าเอาไอ้ตัวอ่อนของต่อหัวเสือเนี่ยนะ
ไปดองกับน้ำผึ้งยิ่งลอยลอยไปกันใหญ่
ร่อยเหรอร่อยแรง ร่อยแรงเลยนี่
เอางี้บอกเลยนะครับว่าอร่อยมาก
แล้วอย่างนี้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ถ้าหากว่าไปเจอแล้วเนี่ยนะก็บอกลุงอนันต์แล้วกัน
เหรอต้องบอกคุณลุงใช่ไหม ลุงจะต้องกลายเป็นคน
ก็คืออย่าไปทำอย่าไปทำอันตรายเอง
อย่าเอาหินไปปลาเนี่ยนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นอันตรายได้
แล้วก็ตามข่าวเราก็เล่ากันเป็นประจำอยู่แล้ว
ว่ามันอันตรายจริง อันตรายนะเพราะทุกครั้งในเวลาต่อมาเนี่ย
ตายทุกคนเลย โอ้ใช่แล้วเวลาต่อไปอะ
ต่อไปก็รอดแต่ถ้าต่อมาก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เออเรื่องเราของต่อนะ